ครับเช้านี้ถ้าเกิดว่าใครไปขึ้นรถโดยสารประจำทาง
คุณต้องอย่าลืมว่าคุณต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย
เป็นระเบียบที่เราต้องทำกันในช่วงนี้ย้ำว่าต้องทำทุกคนป้องกัน
เรื่องของโควิดสิบเก้า แต่มีผู้โดยสารคนหนึ่ง ใช่ค่ะ
เขาไม่มีหน้ากากอนามัยผู้อ่าพนักงานซึ่งเป็นพนักงานเก็บค่าโดยสาร
เขาก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบคือไม่ให้ขึ้นขึ้นมาแล้วต้องให้ลงป้ายต่อไป
แต่ผู้โดยสารไม่ยอมเป็นสาวประเภทสองด่ากราดมาหยาบคายมาก
มีการโต้เถียงกันเหมือนเหยียดหยามอาชีพของเขาด้วย
เป็นแค่กระเป๋าอะไรแบบนี้ไปดูคลิปเลยครับ

มันแค่นี้ถ้าเกิดฝนตกขึ้นมาคุณมีตังค์จ่ายให้หนูไหมคะ ไม่มีหรอกเขายังไม่มาตรวจนี่ เขามาตรวจ
ต้องรอให้เขามาตรวจก่อนใช่ไหมคะ เขามาตรวจฉันรับผิดชอบ

อย่างนี้นะครับเหมือนไปย้ำไปตอกย้ำอาชีพเขา
ซึ่งเป็นสาวประเภทสองไม่ยอมสวมใส่หน้ากากอนามัยบนรถโดยสารประจำทางสายสาม
พนักงานเก็บค่าโดยสารเขาก็บอกให้ผู้โดยสารเนี่ยบอกว่าไม่ใส่หน้ากากอนามัยนะโดยสารรถประจำทางไม่ได้นะคะ
เนื่องจากผิดระเบียบของกรมการขนส่งทางบกถ้าเกิดเขาขึ้นมาตรวจก็ต้องเสียค่าปรับเธอก็เดือดร้อนอีก
อะไรแบบนี้นะฮะทำให้ผู้โดยสารไม่พอใจด่าทอพนักงานยืนด่าเนี่ยฮะคนถ่ายคลิปเป็นผู้โดยสารอีกคนนึง
เขานั่งอยู่ข้างหลังก็แอบถ่ายคลิปมานะฮะแล้วก็ให้ไปลงป้ายหน้านะฮะพอรถจอดปุ๊บผู้โดยสารคนนั้นก็รีบลงไปนะฮะ
ผมขออนุญาตที่จะปรับนิดนึงเขาบอกว่าสาวประเภทสองกับกระเป๋ารถเมษายสามสิบสองเมื่อวานค่ะ
แอบอัดคลิปมานะกระเป๋าเตือนสาวประเภทสองเรื่องไม่ปิดแมสนะถูกด่ามาซะหยาบคายเชียวค่ะ
แต่เขาใช้คำว่ากระเทยนะฮะในโพสต์ที่เขาโพสต์เอาไว้เนี่ยนะครับนะฮะไม่ห่วงสังคมบ้างเลยเหรอ
แล้วบอกว่าโอ้โหมันเป็น สันดรสันดารของคนมากกว่ามั้งอะไรเนี่ยฮะสาวเพศสองบางคนก็น่ารัก
หลายคนแหละน่ารักนิสัยดีไม่ใช่เป็นแบบนี้ทุกคนอะไรแบบนี้นะฮะ
ส่วนใหญ่ก็แสดงความเห็นตำหนิผู้โดยสารซึ่งเป็นสาวประเภทสองคนนี้ที่ไม่เตรียมพร้อม
แล้วก็ไม่ยอมปฏิบัติตามกฎระเบียบของทุกคน

ในช่วงการป้องกันโควิดสิบเก้าในช่วงนี้นะครับ

ออกไปข้างนอกโดยเฉพาะขึ้นรถโดยสารสาธารณะแบบนี้

แม่ติดซะให้เข็ดจะได้รู้ว่าควรทำอย่างไร
ความรับผิดชอบต่อสังคมท่านต้องมีนะ